สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ครับเราเริ่มต้นกันที่ความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนม้ากลางศึกก็ใช้ทางโค้ชโตยและก็โค้ชโชคมาทำงานนะครับในการกลุ่มช้างศึกขัดตาทัพไปครับ
แน่นอนครับเรื่องของการปรับระบบการเล่นนะครับแล้วก็ความคุ้นเคยให้ผู้เล่นนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ถนัดที่สุดนั้นมีการพูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยครับ
จากการสัมภาษณ์ของทางโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับก็บอกว่าหลังจากที่เข้ามารับงานร่วมกับทางโค้ชโต่ยนะครับ
ทุกคนนั้นมีการพูดคุยกับนักเตะแล้วก็บอกว่ายังสู้กันต่อสิ่งที่ต้องเปลี่ยนครับอย่างแรกคือเรื่องของระบบต่อในเรื่องของตัวผู้เล่นต้องมีการปรับกันว่าตำแหน่งไหนใคร ถนัดที่สุดพร้อมจะลงเล่นมากที่สุดแล้วก็แนวทางในการเล่นที่ต้องเล่นเกมรุกและก็เกมรับไปพร้อมๆกัน
ส่วนการเจอกับทีมชาติบาเรนเป็นเกมที่หนักและก็ต้องเน้นเกมรับให้แน่นกว่านี้แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องรับต่ำอย่างเดียวแต่ต้องเล่นเกมรับอย่างมีระบบมากขึ้นนี่คือโจทย์ที่ต้องแก้ไขก่อน
เข้ามาทำหน้าที่แล้วจะไม่ยอมแพ้และจะทำหน้าที่ให้เต็มที่เพื่อเบียดเข้ารอบต่อไปให้ได้ด้วย
ส่วนเรื่องของการยกเลิกสัญญากับมิรวรรณ รายวัชล่าสุดก็มีรายงานนะครับว่า
ค่าชดเชยสัญญาเนี่ยจะเกิดขึ้นตามหลักของกฎหมายเนื่องจากว่าสัญญาที่แท้จริงของรายวัชนั้นจะหมดลงในเดือนพฤษภาคม
ซึ่งเมื่อมีการยกเลิกสัญญาก่อนสมาคมนั้นก็จะมีการจ่ายชดเชยบางส่วน
เบื้องต้นเนี่ยตามรายงานบอกว่าประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับค่าเหนื่อยของรายวัชก็ตกที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
นะครับนี่คือค่าเหนื่อยล่าสุดที่เราทราบกันมาจากการเปิดเผยของสื่อนะครับก็ถ้าจ่าย สองถึงสาม เดือนก็คิดประมาณการกันเอาครับ
โปรแกรมอีกสองเกมที่เหลือของทีมไทยต้องลุ้นเชียร์กันต่อสิบมกราคมเจอกับบาเรนนะครับหกโมงเย็นตามเวลาไทย